พาไปแอลเออแอลนี่ภาษาเหนือ พาไปแล้วนะ บอก ไป

คุณเคยไปไหมนี่ไปล่องแก่งลำโดมน้อย
ลอมดมน้อยรู้จักแต่ว่ายังไม่เคยไปล่องนะสิ
นั่นน่ะสิในบ้านบ้านคุณแท้ๆเลยนะฮะเอาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตรงนี้นี่ต้องไปแล้วล่ะ

ที่คุณยังไม่เคยไปเพราะเขามีการค้นพบเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำแห่งใหม่ของจังหวัด
ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดหน่อย เร็ว

ฮอกกระโพบล่ำโดมหน่อยนี่หลังเขื่อนซิลินทร
เนี่ยอะอุบลราชธานีมีหม่องเที่ยวหลายเด้อ
นั่นนั่นแหละนะครับคุณผู้ชม
เขาบอกว่าตอนนี้ลำน้ำโดมน้อย
ที่แต่ก่อนรองรับน้ำมาจากเขื่อนมีน้ำเยอะ
พอแห้งลงไปหน่อยก็จะเห็นโขดหินสวยงามอีกแบบหนึ่งนะ
แล้วก็มีกระแสน้ำใสสะอาดไหลผ่านโขดหิน
แล้วก็ระดับน้ำสูงประมาณ๑เมตร

ม่วนสิม่วนอกม่วนใจนะฮะ

โดยจัดบริการพายเรือขยัก
แล้วก็ล่องแพรลำดมน้อยท้ายเขื่อนสิรินทรซะเลย
เรียกว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว

และร่วมกิจกรรมกันอย่างแน่นขนาดเลยนะคุณ
ลูกเด็กเล็กแดงเอาล่องเรือได้หมดเลย

กิจกรรมพายเรือขยักนะค่าบริการเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ส่วนด้านล่างลงไปอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
จะมีเรือแพร่ให้บริการนักท่องเที่ยว

พายเองหรือว่าจะไปร่องแพร่ก็ได้สบายนะฮะ
โดยนายพงพิชาญชบาศรี
ผู้ประกอบการให้บริการเรือขยักบอกว่า

เนื่องจากน้ำไม่ลึกน้ำก็ใสสะอาด

อย่าไปจับเขาปล่อยเขาหน่อยหนึ่งนะฮะ
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ
แล้วดูคุณดูภูมิทัศน์สองข้างทาง

สองลำน้ำเนี่ยมีป่าไม้นะฮะ

เหมาะกับการล่องแก่งชมธรรมชาติ
จึงได้นำเรือขยักมาทดลอง
ล่องดูแล้วก็ถ่ายภาพแชร์ไปตาม
ปรากฏว่าคนก็ถามให้คุณ

ดังนั้นก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

นี่คุณดูแบบนี้เหมือนแบบว่าโอ้โห

แต่เป็นเมืองไทยที่อุบลนั่นเองนะครับ
ตอนนี้อุบลราชธานีก็พยายามที่จะ
หาแหล่งที่ท่องเที่ยวใหม่
ที่คาดว่าน่าจะเป็นอันซีน

เอาแบบใครไม่เคยเห็นไม่เคยไปเนี่ยต้องไป

หน้านี้ก็ที่ฮอตฮิตกันไป สามพัน โบก
เออ ใช่ใช่ใช่ โฆษณา จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ล่าสุดปีที่ผ่านมาหาดชมดาว

เป็นลานหินเอาไว้ชมดาวในช่วงกลางคืน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่อันซีนเหมือนกัน

เย็นชื่นใจด้วยช่วงอากาศร้อนแบบนี้